ข่าวต่อไปนี้เป็นเครื่องยืนยันแล้วว่าต้น
ไม้สวยงามไม้มงคลของท่าน ต้องเก็บแล้วล่ะครับนะ ฮะถ้าอยู่นอกรั้วบ้านต้องเก็บแล้วล่ะครับเพราะว่ามีหัวขโมยนะฮะเป็นผัวเมียกันนะครับ ขับรถนะ ขับรถมามาขโมยต้นบอนสี ค่ะ
ต้องเอารถมาเพราะมันต้องใส่รถไปไง
นี่นะคุณผู้ชมครับเก็บเถอะครับต้นไม้ของท่าน
กล้องวงจรปิดจับภาพชายหญิงคู่นี้ได้
เอารถนะฮะอินโนว่าสีดำมาจอดปั๊บ
ในหมู่บ้านพิมพาพรหนึ่งตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
แล้วก็เดินตรงไปที่บอนสีที่ปลูกไว้ในโรงจอดรถหน้าบ้าน
ยกต้นบอนสีขึ้นรถจากใจเย็นทีละกระถางทีกระถาง
เอาไปเท่าไหร่รู้ไหมฮะ ห้ากระถาง เท่าไหร่คะ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น๕ทุ่มครึ่งของวันที่๑
พฤศจิกายนที่ผ่านมาซึ่งหลานชายเจ้าของบ้านนะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าคนร้ายมาดูราดราวก่อนนะฮะ
ประมาณสองชั่วโมงไอ้ต้นบอนสีที่ถูกขโมยไปห้าต้นเนี่ย
รวมมูลค่าก็เกือบเกือบหมื่นอะนะฮะเกือบเกือบหมื่น
แต่คนที่เสียใจที่สุดกับเหตุการณ์นี้คือคุณป้า
คือป้าท่านรดน้ำไงรดน้ำทุกวันพรวนดินใส่ปุ๋ย
ตั้งแต่ต้นเล็กมันมีคุณค่าทางจิตใจ
ไอ้หมื่นเนี่ยยังไม่เท่าคุณค่าทางจิตใจของคุณป้าเขา
ที่ถูกคนร้ายผัวเมียคู่นี้คือเขาคิดว่าคงเป็นผัวเมียกันแหละ
มาขโมยไปปิดประตูปั้งไปแนบเลยฮะ
โอ้โหมาแบบตั้งใจเตรียมการไว้อย่างดีเลยนะคะ
เอารถมาขนห้าต้นด้วยกัน
เรื่องของการขโมยต้นไม้นะคะอันนี้เป็นคลิปเหตุการณ์ตอนที่มาขโมยใช่ไหมคะ
คราวนี้จะให้ดูจุดจบของคนขโมยต้นไม้บ้างค่ะ
ก็ปรากฏว่าเขาดูจากกล้องวงจรปิดอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตามจับได้ในที่สุด อะคุณผู้ชมดูเลยค่ะ
อันนี้แต่นี่คนละเหตุการณ์นะคะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ไปขโมยต้นไม้ของเขานะคะตำรวจภูธรเชียงใหม่และชุดสืบสวนสภ.สันกำแพงก็ตามไปจับกลุ่มค่ะ
นางนันทิชาเท้ากานะคะเนี่ยค่ะเธอคือคนร้ายที่ไปขโมยต้นไม้เจ้าทรัพย์เอ่อเขาไปแจ้งความเอาไว้นะคะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยค่ะทางเพศรัชกรหญิงเจ้าของร้านยาแห่งหนึ่งที่สรรกำแพงเนี่ย
เขาโพสต์คลิปนะคะว่าคนร้ายเข้าขโมยต้นไม้ของเขาสองรอบด้วยกันเนี่ยค่ะ
รอบสองตุลาคมรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็คือหนึ่งพฤศจิกายนแล้วขโมยต้นไม้มงคลชื่อว่าเศรษฐีรวยทรัพย์
เจ้าของทนไม่ไหวค่ะก็เลยไปแจ้งความเพราะเขาเจอสองรอบแล้วจากคลิปเนี่ยค่ะตำรวจทำงานต่อนะคะ
นี่ขโมยไปแบบใจเย็นจริงนะคะตามฟอร์มคนขโมยต้นไม้เลยค่ะแบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็ตำรวจตามต่อจนกระทั่งไปเจอตัวนางนันทิชาก็สารภาพขโมยจริงค่ะ
ตัวเองมีอาชีพขายของเก่าแล้วขณะเดียวกันก็ทำอีกจ็อบหนึ่งขายต้นไม้ออนไลน์
ต้นไม้ของเขาขโมยไปก็ไปโพสต์ออนไลน์ขายออนไลน์นะคะขายหน้าร้านด้วยขายออนไลน์ด้วย
ทำมาสามครั้งแล้วนะคะไม่คิดว่าจะถูกจับกลุ่มเนี่ยค่ะตำรวจไปถึงที่เลยนะคะ
แจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืนและรับของโจร ก็เอาของเขาไปเนี่ยนะคะ
จุดจบของโจรขโมยต้นไม้นี่เอาไปขายติดราคาขายออนไลน์นะคะ
แต่คลิปนั้นมันเป็นหลักฐานยืนยันอย่างดีนะคะไปเอาของเขาสองรอบ
เชื่อหรือยังเราว่าต้องเก็บ เก็บเถอะค่ะตอนนี้นะคะข่าวเยอะจริงนะคะ
ขโมยต้นไม้เนี่ยนะคะ ส่วนอันนี้ก็น่าเวท